เรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นกัน

เป็นเรื่องที่จะมาพูดกันเล่นว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้

เนี่ยอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาแกล้งตั้งกล้องแอบถ่ายตำรวจตอนที่จะขี่รถผ่านด่านนะครับ พอตำรวจเรียกตรวจ ไม่ได้ อืม อืม
ให้เหมือนกับว่าโอ้โหมีอาการแบบนี้เนี่ยไม่น่าไว้วางใจนะ
ตำรวจก็ปล่อยผ่านไป แล้วเอาคลิปไปลงนะฮะ
คนวิภาควิจารณ์เยอะเลยนะครับคลิปนี้นะครับ
เนี่ยเสียงไอเห็นไหม ได้ยินเสียงเลยค่ะเป็นแบบ แบบนี้ตำรวจก็ เลยอ่าเชิญเลยเชิญเลย
ก็อาจจะกังวลเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างด้วยนะครับ
เพราะว่าก็คงจะเรียกตรวจตามปกตินะครับ

ตามภาพเลยนะครับตามคลิปนี้นะครับ
แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ย เอาคลิปนี้ไปโพสต์นะครับ
ในโลกออนไลน์ส่วนตัว แล้วระบุข้อความบอกว่า
แกล้งไอไปสามที ร้องเชิญเลยเชิญเลย
แฮชแท็กสูตรนี้ใช้ได้
แม่ โอ้โห คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ

ผิดพรกรฉุกเฉินควบคุมโรคติดต่อร้ายแรง
ผิดเรื่องการพรบคอมอะไรพวกนี้อีกนะครับ

เราก็เลยสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์นะครับ
ผู้ชมครับหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะครับ

เขาบอกว่าตอนที่ผ่านด่านตรวจเนี่ย
ตำรวจเรียกขอตรวจดูใบขับขี่

อันนั้นก็คือโพสต์แค่โพสต์สนุกเฉย

พี่พี่ก็บอกว่าเออขอดูใบขับขี่หน่อย

เขา เออไปไปไปแล้วผมก็โพสต์เล่นเลย อ่า

เอามาลงโซเชียล ขำ เออผม ก็เลยเออขำขำเออขำๆอะไรเงี้ยไม่
มีคิดว่าเอ้ยแต่ผมไม่ผมงงตรงที่ว่าทำไมเขาต้องแบบตีความอะไรเงี้ยแต่ใน

ใช้ได้ไง สพเมืองระยองท่านคงไม่ขำด้วย ก็คงเห็นแล้วล่ะค่ะว่าคลิปนี้เป็นใครที่ไหนก็ตามเจอนะคะเอาคุณผู้ชมค่ะ